ทีนี้จะพาคุณผู้ชมดูเฟซบุ๊กนี้หน่อยค่ะ
เฟซบุ๊กกฤษดาเพื่อนอาสาเขาโพสต์ภาพ
เป็นภาพที่ผู้ปกครองกำลังยืน
แล้วก็ถามพนักงานเรื่องโทรศัพท์มือถือ
แฮชแท็กด้วยนะเรากำลังเป็นเหยื่อ
แล้วก็เล่าให้ฟังในโพสต์ค่ะบอกว่า
เลือกซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
ก็เห็นผู้ปกครองนี่เป็นคุณพ่อนะมากับเด็ก
ก็ถามพนักงานว่ามีโทรศัพท์มือถือที่ราคาไม่เกินสามพันไหม
จะเอาไว้ซื้อให้ลูกได้เรียนออนไลน์ทีนี้คนที่เขาเห็นเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเขายืนฟังการพูดคุยสักพักนึงเนี่ย
ก็เดินไปจ่ายเงินค่าสินค้าแล้วก็เดินออกมา
แต่ทีนี้สิ่งที่เขาคิดตลอดทางเลยคิดว่าเอ๊ะ คือทำยังไงดีนะ
ก็เลยตัดสินใจเข้าไปถามเข้าไปถามคุณพ่อว่า
คุณพ่อคะน้องเรียนอยู่ที่ไหนเนี่ยแล้วก็แนะนำตัวเองด้วยนะ
ว่าเป็นครูแล้วอธิบายให้กับคุณพ่อฟังด้วย
บอกว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยคุณพ่อมันเป็นการทดลอง
เรียนในช่วงระหว่างนี้เนี่ยตั้งแต่เดือนพฤษภา
ไปจนถึงสามสิบมิถุนา แล้ววันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ย
จะมีการเปิดเรียนตามปกติจนครบหลักสูตร
ซึ่งการเรียนออนไลน์มันมีหลายวิธีนะ
คุณพ่อไม่จำเป็นต้องใช้โทรศัพท์ก็ได้

มือถือทั้งทีวีทั้งสัญญาเน็ต

หลังจากโรงเรียนเปิดหนึ่งกรกฎาก็ได้เหมือนกัน
ทีนี้คุณพ่อก็พยักหน้าเข้าใจ

บอกว่าลูกงั้นพ่อเอาตังค์สามพัน

เดี๋ยวลูกรอไปเรียนตอนเปิดเทอม

ดังนั้นทางผู้ปกครอง
ก็จูงมือลูกออกจากร้าน

ก็เลยบอกว่าตอนนี้เรากำลังตกเป็นเหยื่อของความไม่รู้หรือเปล่า

ผู้ปกครองเองก็ต้องลงทุนในสิ่งที่ได้รับอยู่แล้ว

คุ้มแล้วเหรอกับการอดทนรออีก

บใดที่นโยบายไม่มีความชัดเจน

ก็เป็นเสียงคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
คือคุณครูแล้วก็เลยโพสต์แบบนี้

หาอุปกรณ์ต่างไม่ว่าจะเป็นมือถือ

เพื่อลูกเนี่ยทำได้ทุกอย่างแต่ย้ำว่าเป็นเรื่อง

อาจจะไปที่ร้านหนังสือไปซื้อ

มาดูก็ได้นะ ถูกต้องเพราะว่าการเรียนออนไลน์

จะต้องเรียนนะคะเป็นการเรียนพื้นฐาน